มาดูต่อเรื่องคู่จิ้นกันหน่อยดีกว่านะคะในวงการนี้คู่จิ้นหลายคู่
บางคนเนี่ยยิ่งจิ้นกันงานก็ยิ่งเข้ายิ่งปังนะคะ
มาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้มีคู่จิ้นไหนบ้างนะคะที่กำลังจะมีผลงานร่วมด้วยช่วยกันอีกแล้ว
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละคู่จิ้นในตำนานค่ะยกให้เลยฝั่งพระรามสี่
เตรียมรีเทิร์นเลยเขย่าความปังทั้งจอเงินจอแก้วเริ่มกันที่ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองค่ะ
แล้วก็น้องเบลล่ารานีหลังจากที่เลื่อนฉายกันไป
ล่าสุดเขาบอกว่ามีกำหนดเข้าโรงฉายแน่นอนแล้วนะคะ
กรกฎาคมบุภเพสันนิวาสทำตัวให้ว่างกันไว้แล้วไปดูกัน
เป็นภาคต่อของความรักของพี่หมื่นแล้วก็แม่การะเกดคุณค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของละครพรมลิขิตอันนี้ก็เป็นภาคต่อของรุ่นลูกนะ
ในบุภเพภาคแรกคุณผู้ชมอย่างงงนะกำลังถ่ายทำอยู่เหมือนกัน
เหล่าอจงอเจ้าเตรียมหาผ้าไทยแล้วก็เตรียมใส่ดูละครกันได้เลยนะจ๊ะ

สุดยอดไปเลยใช่ค่ะส่วนอีกคู่นึงนะคะพ่อหมีแม่หมีค่ะ
เต้ยพงศกรเชียร์ที่คำพรรีเทิร์นหน้าจอช่องสามด้วยเช่นเดียวกัน
กับละครบุภเพร้อยร้ายเป็นการกลับมาในรอบสามปีนะ
ล่าสุดเขาปล่อยตัวอย่างละครมาแล้วให้แก๊งลูกหมีได้วีดกันสุดเสียงเลยคุณค่ะ
เพราะว่าเล่นเปิดด้วยภาพบนเตียงแบบนี้จะเอาอะไรไปไหวใครไหวไปก่อนเลยนะคะ
บุภเพร้อยร้ายเต้ยเนี่ยเขารับบทเป็นทนายปากร้ายปากดี
ต้องปะทะฝีปากกับรองบอกอสาวสุดแซ่บอย่างสาวเชียร์นี่ไง
แล้วมารอดูกันได้เลยว่าเรื่องนี้เขาจะปังจะชวนคนมาจิ้นเพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่านะคะ
ปิดท้ายกันที่คู่จิ้นฝั่งหมอชิดกันบ้างค่ะที่สาวริธิสาและมิคทองระยะ
เขากลับมาร่วมงานกันอีกครั้งตอนนี้ก็ถ่ายละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจด้วยกัน
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมโสดแบบตะโกนโสด

หลายคนก็เลยอยากลุ้นให้คู่นี้เออไหนก็โสดทั้งคู่
แล้วก็จิ้นก็จริงไปเลยแล้วกันดีกว่านะคะ
ไม่แต่ว่าคู่นี้เชียร์สุดนะคะ
เพราะว่าเขาเป็นคู่จิ้นหมู่บ้านเดียวกัน
คือบางวันเนี่ยคือที่สาก็ติดรถมิกไป
ตำนานความรักรถรับส่งเนี่ยเขามีมาหลายเรื่องแล้วนะ

รอดูกันแล้วกันนะคะเป็นเรื่องของอนาคตแต่เราลุ้นแล้วจ้า